ดไฟดูด ไฟดูด ไม่ได้แกง ไอ้กบมันแกล้ง เอ้า

ค่ะ คือทีแรกเนี่ยที่บ้านยังคิดว่าแกล้งหรือเปล่า

คือคุณลุงยังพอที่จะ ตะโกนขอความช่วยเหลือได้นะ นี่ต้องบอกไม่ได้แกล้ง
โอ้โหแล้ว ภรรยาก็เลยวิ่งเข้าไปนะฮะไปสับคัทเอาท์ไฟนะครับ
นี่เป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่สิบห้าตะบนจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ผู้ชายคนนี้เอื้อมมือไปหยิบของที่แขวนไว้กับขื่อนะฮะแต่ถูกไฟดูดนะฮะ
ภรรยาก็เลยวิ่งไปสับคัทเอาท์ตัดกระแสไฟฟ้า
หลังจากนั้นพอไฟมันหมดไปแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ตัวก็หลุดลงมาก็ล้มพับลงไป
นี่หัวกระแทกพื้นหัวแตกอีก
ทางบ้านก็ช่วยกันปฐมพยาบาลนะครับ อาการก็ยังมึนๆงงๆนี่นะฮะ
เราก็คุยกับภรรยาของคนที่ถูกไฟดูดนะครับเธอบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบห้ามกราคมนะครับ
พ่อหายแล้วพ่อหายแล้วพ่อไฟดูดหายแล้ว
บ้านที่อยู่กันเนี่ยเป็นบ้านที่เช่าอยู่มานานสิบกว่าปีแล้ว
ถามว่าไฟมันดูดได้ยังไงเธอบอกว่าที่หน้าบ้านมีเสาไฟฟ้าอยู่ต้นหนึ่ง
ซึ่งมันอยู่ติดกับรั้วเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เสาไฟต้นนี้เคยเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้
จากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้ามา ตรวจสอบ ซึ่งเขา ก็บอกว่าตรวจเช็คเนี่ยไฟ ไหม้เลย
ดำเนินการซ่อมแซมแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนี่วันที่เกิดเหตุไฟไหม้ อ่า ค่ะ
เขาบอกเรียบร้อยนะไม่มีกระแสไฟอะไรรั่วนะครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าไอ้ไฟที่มันโยงมาที่บ้านเธอเนี่ย มันอาจจะมาทางทางขื่อทางเสาเนี่ยมัน
มันรั่วมาได้ยังไง
วันที่สิบห้า ที่ผ่านมา นี่นี่นี่นี่นี่คืออันนี้ดูนะ
อันนี้คือตรงที่แฟนมันไปช็อตในนี่คือต้อง
กล้องมาคือแฟนเขาเอาของมัดไว้กันนี้นี่นี่
เห็นเลขตรงนี้ไหมแล้วเขามาหยิบของ
เพราะว่าเหล็กอันเนี้ยมันมัดติดกับหลังคาเห็นไหม
เพียงแต่ว่าแฟนไปหยิบของที่ห้อยตรงขื่อหลังคา
มันก็เลยเป็นกระแสไฟกระแสไฟมันมาตรงหลังคาบ้าน
เราเราเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมาเพราะว่าแต่ช่างเน็ตเขาก็บอกเราแล้วว่า
ช่างเน็ตเขาจะมาติดเน็ตให้เรามันติดไม่ได้ เพราะว่ากระแสไฟมันขึ้นหลังคา
อย่างที่บอกไฟมันไฟเนาะ คือสายไฟก็โยงมาจากเสาไฟฟ้า
หลังคานี่ก็ เป็น เป็น สังกษีใช่ไหมแล้วก็ นี่มาต่อ ที่ที่เหล็กที่ ที่ขื่อที่ ไม้เนี่ยตรง นี้นะฮะ เพราะว่าเหล็กอันเนี้ยมันมัดอยู่กับหลังคาเห็นไหม เพราะว่าเขากำกดไปแล้วมันก็ เลยโดน กระแสไฟที่ อยู่ในคลิปที่เห็นนั่นแหละ เนี่ย
พอเอาที่แขวนของมาแขวนเอาไว้ตรงนี้โอ้โหไฟรั่ว
ทุกผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุนะครับทาง บ้านหลังนี้ก็แจ้งไปยังเจ้าของบ้านเช่านะครับ
เจ้าของบ้านเช่าก็ให้ช่างเนี่ยมาเดินสายไฟใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อนนะฮะ
ส่วนอาการสามีของคุณมีนนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอาการรู้สึกชาที่ร่างกายซีกขวาอยู่เป็นช่วง
อ่าก็อย่าลืมพาไปหาคุณหมอซะหน่อยนะ ยังดีที่ช่วยเอาไว้ได้ทันนะคะเราเห็น ภาพแล้วก็ลุ้นแทน ครับ